มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้ตั้งกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
กรณีที่เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้
ที่อ้างว่านักศึกษาของมหาวิทยาลัยนั้นมีพฤติกรรมทำให้สังคมแตกแยก
กรณีที่เพจดังออกเผยแพร่ข้อมูลว่า

ถ้ามีการผิดนะครับมีหลักฐานที่แน่ชัดจริง
ก็ต้องตั้งกรรมการนะครับในการ สืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง
โอเคการลงโทษก็อยู่ในความนะครับหลักการก่อนว่า
นิสิตเนี่ยอาจเป็นผู้
อะไรยังผู้เยาว์วัยเป็นเยาวชนอยู่
ความผิดพลาดการทำอะไรโดยไม่คำนึงถึง

ครรลองนะครับตามเป็น เมตตากรุณา

ถ้าทำผิดก็ต้องออกมีการขอโทษ
แล้วก็ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันเป็นพิษครับ
ขณะที่ตำรวจภูทรกำแพงแสน
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าวันเกิดเหตุ

แล้วก็เดินทางไปดูคนเจ็บที่โรงพยาบาล

ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแสดงตัว
ว่าเป็นคนขับรถชนลุงซาเล้ง

เมื่อสอบสวนเสร็จจึงบอกให้ไปหาหมอ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เพราะอยู่ระหว่างสอบสวนรวบรวมข้อมูล

ว่าคนที่ขับอาจเป็นนักศึกษา
ก็ขอให้เข้ามาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้

แล้วก็ยืนยันว่าผู้ที่เข้ามาแสดงตัวในวันเกิดเหตุ
ว่าขับรถชนคือนายอำนวยและไม่ได้เป็นนักศึกษาครับ